เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมาต้องบอกว่าโอ้โหมันสะเทือนขวัญผู้คนจริงคุณอริยะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณเย็นที่ผ่านมาประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง
เกือบสี่โมงแล้วเราก็เกาะติดตลอดนะคะกับกรณีที่จ่าสิบเอกคลั่ง
แล้วก็ไล่กราดยิงกลางเมืองโคราช เหตุการณ์ณตอนนี้เนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตยังไม่ได้มีการยืนยันแน่นอน
แต่เบื้องต้นเนี่ยรายงานว่า สิบสอง ศพ แล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะคะ
ท่านผู้ชมครับเราจะต่อเนื่องกันนะครับในการเกาะติดเรื่องนี้
จนกว่าที่จะจัดการกับคนที่ก่อเหตุคนนี้ได้นะฮะเพราะว่าโหดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ
นี่คือภาพเมื่อช่วงเย็นนะฮะเดี๋ยวถ้ามีภาพล่าสุดเข้ามาเนี่ย
เราจะให้ท่านชมทันทีนะครับเพราะตอนนี้ตามรายงานล่าสุดก็คือ
คนร้ายหลบอยู่ในนั้นนะครับยังอยู่ในนั้นพร้อมกับมีชาวบ้านที่เป็นประชาชน
ที่อยู่ในห้างอีกสิบกว่าคน ส่วนนี้คือภาพตามจุดต่างๆที่ก่อเหตุในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมีจุดต่างที่คนร้ายก่อเหตุนะครับแต่ว่าถ้าไล่เรียงเหตุการณ์นะครับทุกผู้ชมครับ
จะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาต่อเนื่องมาเยอะเลยนะฮะ ค่ะ
ถ้าท่าน ประสบเหตุเจอเจออะไรในตอนนี้เนี่ย หรือว่าก่อนหน้านี้ในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยท่านบอกเรามาหน่อย
ส่งข้อความมาหน่อยเห็นวงกลมสีแดงแดงไหม อืม เมื่อสักครู่เนี้ย นี่คือรถจี๊ปฮัมวี่ ใช่ค่ะ
รถจี๊ปฮัมวี่เป็นทะเบียนตรากงจักรนะคะสองห้าหกสามเป็นรถของทหารที่คนร้ายเนี่ยขับรถคันนี้ออกมา
ไล่กราดยิงไปเรื่อย จนล่าสุดเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้าง

แล้วก็ไปยิงต่อนะ ไปจับชาวบ้านไว้ในห้างด้วยนะฮะ

ใช่ค่ะ เพราะว่ารายงานตอนทุ่ม ยี่สิบห้า นาที
รายงานเข้ามาว่าคนร้ายอยู่ที่ชั้นสี่ของห้าง Terminal ทเวนตี้วัน
แล้วก็มีการจับตัวประกันเอาไว้ประมาณ สิบหก คน
ทีนี้คนร้ายเนี่ยคือมันเป็นกระจกอะค่ะ
แล้วมีการเล็งปืนรัศมีการยิงจากห้าง Terminal ทเวนตี้วัน
ยิงไปถึงบิ๊กซีที่อยู่ตรงข้ามกันด้วยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
จะไล่เรียงตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ
นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ตำรวจสพโพกลางที่อำเภอเมืองนครราชศรีมา
ที่บ้านถนนหักตะบนชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา

มีนายทหารยศพันเอกชื่อพันเอกอนันโรธกระแส อายุ สี่สิบแปด ปีสังกัดค่ายสุรธรรมพิทักษ์
และนางอนงมิตรจันทร์อายุหกสิบสามปีนะครับ ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
มีอดีตทหารเกษียณอีกหนึ่งนายถูกยิงบาดเจ็บ
คนก่อเหตุก็คือผู้ชายในภาพคนนี้ครับ
ชื่อว่าจาสิบเอกจักรพันธ์ถมมาอายุสามสิบสองปี เป็นทหารสังกัด ค่ายสุรธรรมพิทักษ์
ซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุนอกเขตทหารประมาณสองกิโลเมตร
ตอนก่อเหตุแต่งกายเครื่องแบบทหารครึ่งท่อนนะครับ
หลังก่อเหตุได้ขับรถจี๊บฮัมวี่แบบทหารคันที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้
ขับหลบหนีเข้าไปที่ค่ายทหารนะฮะซึ่งเป็นค่ายที่สังกัดกันอยู่นะครับ
กรมสรรพวุฒิกระสุนที่ยี่สิบสองกองบัญชาการช่วยรบที่สอง นครราชสีมา
พร้อมกับเครื่องกระสุนปืนอีกสี่สิบนัดในคลังกระสุนอันนี้รายงานเบื้องต้นนะ

ตอนที่ไปปล้นปืนกับกระสุนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คลังของค่ายทหารเนี่ย ได้ใช้ปืนยิงใส่พลทหารที่ดูแลคลังกระสุนเสียชีวิตไปหนึ่งนาย

จากนั้นก็ขับรถชีฟฮัมวี่ออกมาจากค่ายทหาร
แล้วขับไปตามเส้นทางชุมชนหลังโรงเรียนบุญวัฒนาอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ในช่วงเวลานั้นเนี่ย จากสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีในบ้านเกิดเหตุหลังแรกเนี่ย
ไล่มาถึงช่วงเวลานี้ประมาณสิบหกนาฬิกาแล้ว
ตำรวจและทหารในพื้นที่ ทราบข่าวแล้วทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ก็ระดมกำลังกันไล่ล่าติดตามตัว
ระหว่างที่ตำรวจ กำลังไล่ล่าเนี่ยนะฮะ คนร้ายก็คือจ่าสิบเอก จักรพันธ์เนี่ย
ใช้ปืนยิงใส่รถตำรวจนะฮะรถเนี่ยพังเสียหายไปสองคัน
และตำรวจถูกกระสุนปืนบาดเจ็บไปอีกสองนาย

อย่างที่ท่านเห็นในคลิป ถึงจุดตรงไหนอยากยิงตรงไหนก็ยิง
ใช่เพราะว่าหลังจากนั้นคนร้ายคือขับรถผ่านในเขตชุมชนด้วยค่ะ
ขับรถผ่านวัดป่าสัทธารวมขับรถผ่านโรงเรียนบุญวัฒนา
แล้วคนร้ายเนี่ยก็มาที่ห้างใจกลางเมืองโคราชคือ Terminal Twenty One
ของห้าง Terminal ทเวนตี้วัน แล้วก็มีการยิงมีคนเจ็บเนี่ย สามถึงสี่ ราย
หลังจากนั้นคนร้ายก็ขึ้นไปที่ชั้นสี่ของห้าง Terminal ทเวนตี้วัน
แล้วก็มีการจับตัวคนที่เดินอยู่ในห้างเป็นตัวประกัน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ปิดล้อมแล้วก็จะให้หน่วยเจรจาเนี่ยนะคะ

เพื่อที่จะให้มอบตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ห้างสรรพสินค้า
ท่านผู้ชมครับ เรามีผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห้าง ค่ะ
เขาจะคุยกับเราทางสายโทรศัพท์นะฮะแต่ว่าเขาอาจจะใช้เสียงดังมากไม่ได้นะครับ
เขาชื่อคุณเป้นะฮะสวัสดีครับคุณเป้ครับ
ตอนนี้ คนร้ายก็อยู่ในห้างใช่ไหมฮะ อันนี้คุณเป้ทราบข่าวใช่ไหม
คุณเป้คะตอนนี้คุณเป้อยู่ในที่ปลอดภัยถูกไหมคะ

ไม่เป็นไรคุณเป้ไม่ต้องบอกว่าอยู่ชั้นไหนมุมไหนอะไรตรงไหนไม่ต้องบอกนะ
เพราะเราไม่รู้ว่าคนร้ายมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมันจะรู้ข่าวฟังข่าวอะไรอยู่หรือเปล่า

ค่ะปลอดภัยดีค่ะ
แล้วพอจะทราบข่าวของคนอื่นที่อยู่ข้างในไหมฮะ
ตอนนี้ถ้าถ้าเป็นตอนนี้ได้วิ่งหลบเข้ามาค่ะส่วนใหญ่จะเป็นพวกอย่างหนึ่งเจ้าของร้านหรือว่าคนที่อยู่ในร้านค่ะเขาจะปิดประตูแล้วหลบอยู่ในร้านกันหมด
ยังวิ่งออกไปข้างนอกห้างไม่ได้เพราะว่าทางห้างเขาปิดหมดเลยค่ะเขาไม่ให้ออกไป

ไฟไม่ปิดนะคะแต่ว่าเขาจะปิดทางประตูทางเข้าออกทั้งหมดอ๋อค่ะ

แต่ทุกคนที่ยังออกจากห้างไม่ได้เนี่ยตอนนี้ก็คือแต่ละคนก็ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย

อันนี้เต้ไม่ทราบข่าวเลยค่ะเพราะว่าเต้หลบอยู่ข้างในตลอดเลยค่ะไม่ไม่กล้ามองเลยค่ะ แต่ว่าได้ยิน เสียงปืนอืมคุณเป้คะ ตั้งแต่ที่ คุณคุณเป้หลบอยู่คุณเป้ได้ยินเสียงปืน

ตลอดเวลาค่ะหลายนัดเลยค่ะ ตลอดเวลาที่ที่อยู่ในร้านเนี่ยค่ะ จะเป็นช่วงๆค่ะ แต่ยิงแบบรัวเหมือนกันค่ะ
ค่ะ คุณเป้ติดอยู่ในนี้ตั้งแต่กี่โมงฮะ
ตั้งแต่มาร้านตั้งแต่ประมาณห้าโมงครึ่งอะค่ะเต้ก็เห็นเขาอยู่ข้างหน้าห้างแล้วอะค่ะ
แล้วเต้ก็เลยเห็นเขาวิ่งกรูเข้ามาก็เลยหลบเข้ามาในร้านนะคะ ถึงรู้ว่ามี คนร้ายเข้ามาในห้าง ค่ะ อืมอืม

ไม่ทันได้เห็นแต่เห็นตรงด้านหน้าที่เขายิงกันค่ะแล้วเดินเห็นแล้วเดินหลบ
ครับค่ะ เป็นไงบ้างคุณเป้ตอนนี้ความรู้สึก
อ๋ออยากออกไปแล้ว ไม่รู้ยังไงเหมือนกันว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้าง อยากให้จับเขาแบบได้เร็วๆอะ ใจเย็น
เย็นนะเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายกำลังช่วยเหลือกันอยู่นะครับในการที่จะจัดการกับคนร้ายแล้วก็ระงับเหตุนะครับ
คุณเป้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยอันนี้ถูกต้องที่สุดแล้วนะ
เอาใจช่วยนะครับแล้วก็เข้มแข็งนะครับอย่าเพิ่งขวัญเสียเจ้าหน้าที่ทุกคนกำลังช่วยอยู่นะครับ
สื่อสารออกมาเพื่อจะบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ข้างใน เพื่อจะให้คนเนี่ยรู้ว่าเขาอยู่อ่านะ อืม ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยรายงานเข้ามานะคะคนร้ายเนี่ยอยู่ในโซนของ ครับ
ตอนนี้ได้แต่หมอบอะค่ะเพราะออกไปไหนไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ อืมคืออันนี้เราเราหมอบเองหรือว่าเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาดูแลแล้วบอกว่าให้เราหมอบไปก่อน
ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาเลยค่ะ อ่าอาจจะเข้าไปแล้วล่ะเขาก็เขากำลังจัดการดำเนินการอยู่ข้างนอกเขาก็มาช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่แล้วคุณปิ่นใจเย็นๆนะไม่ต้องห่วงตรงนี้ ค่ะ คุณปิ่นคะเสียงปืนที่คุณปิ่นได้ยินล่าสุดคือช่วงประมาณกี่โมงคะ ได้ค่ะ ประมาณสี่สิบนาทีที่แล้วอะค่ะได้ยิน อืม สี่สิบนาทีที่แล้วยิงประมาณกี่นัดคะ อืม ยิงประมาณหนึ่งนัดค่ะ อืมอันนี้คือล่าสุด คุณปิ่นอยู่ที่ห้า

เห็นเห็นเขาตอนเดินเข้ามาเลยแล้ว เดินเข้ามาแบบถือปืนเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ

เพื่อนก็พากันวิ่งแตกตื่นวิ่งหลบกันหมดเลยค่ะตอนนี้ อืม

เป็นเสียงขวดน้ำรุ่นค่ะ
ตกใจหมดเลยผมนึกว่ามีเสียงปงเสียงปืนอะไรอีก
คุณปิ่นใจเย็นนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ที่ด้านนอกของห้าง
แล้วก็ผมเชื่อว่ากำลังวางแผนในการดำเนินการกันอย่างเต็มที่แล้วกัน
ในการช่วยเหลือผู้ที่อยู่ติดอยู่ข้างในทั้งหมดแล้วก็จัดการกับคนร้ายนะฮะ

คือผมก็พยายามจะสื่อสารในสิ่งที่คนที่อยู่ในห้างเขาได้ติดต่อ
แล้วก็พยายามจะสื่อสารออกมาเพื่อให้รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
หรือว่าอยากจะได้รับความช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง

ก็คุยด้วยเพื่อให้เขาสบายใจว่าข้างนอกเนี่ยกำลังช่วยกันอยู่
เพราะว่าข้างในเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

รู้แค่ว่าทุกคนต้องหลบอยู่ในจุดที่ปลอดภัย
แต่ก็ไม่ขอพูดอะไรด้วยมากกันแล้วกัน
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าข้างในเขาเนี่ยจะไปเจอเจออะไรยังไงบ้าง
ถูกต้องคือเราก็ไม่บอกค่ะว่าคนที่เราต่อสายคุยกับเราอยู่จุดไหนพิกัดไหน
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนร้ายมีการติดตามข้อมูลติดตามข่าวสารหรือเปล่า
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคนร้ายมีการใช้โซเชียลมีเดียในการอัปเดตข้อมูลทาง เฟซบุ๊ก อยู่ตลอดเวลา
แล้วก็ล่าสุดมีรายงานมาด้วยนะคะว่ามีการตัดสัญญาณโทรศัพท์ของคนร้ายแล้ว
รวมถึงทางด้านพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์นะคะ
ผู้บัญชาการทหารบกก็มีคำสั่งด่วนค่ะ
ให้พลเอกสุนัยประภูชเนผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยนะคะ
บินไปยังจังหวัดนครราชศรีมาเพื่อที่จะบัญชาการเหตุการณ์ไล่ล่าจับกลุ่มตัวคนร้าย
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็อยู่ระหว่างการเร่งปิดล้อมสกัดกั้นแล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
หน่วยรบพิเศษหมวกแดงก็ลงพื้นที่แล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็ข้อมูลที่รายงานมาเมื่อสักครู่นี้คือจากที่คนร้ายอยู่ชั้นใต้ดินขึ้นไปชั้นสี่
แล้วคนร้ายเนี่ยลงมาที่ฟู้ดแลนด์ชั้นล่างส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นคนร้ายเนี่ยเดินอยู่ในห้างนะคะ
นี่เลย อันนี้คือเป็นภาพจากหน่วยฮุกสามหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา แล้วประชาชนเองไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่นครราชสีมา รวมถึงประชาชนที่อยู่พื้นที่อื่นๆเนี่ยก็รอติดตามข่าวสารอยู่ยังจับกุมตัวไม่ได้นะคะ
โห ท่านผู้ชมครับ ใครจะไปคิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะ
ผมก็ไม่เคยเห็นข่าวแบบนี้นะ คือกราดยิงเนี่ยมีอย่างล่าสุดเนี่ยคือกราดยิงชิงทองที่ห้างที่ลพบุรี ค่ะ
อันนั้นเสียชีวิตสามศพ แต่ครั้งนี้เนี่ยสิบกว่าศพนะครับแล้วเป็นระยะเวลาต่อเนื่องหลายชั่วโมงนะ ใช่
กินพื้นที่เนี่ยโอ้โหจากบ้านที่ก่อเหตุหลังแรกไปค่ายทหารเข้ามาในเมือง
แล้วเข้ามาในห้างสรรพสินค้ายิงไม่เลือกหน้านะครับ ในช่วงเวลาตั้งแต่ สามโมงครึ่งเนี่ยฮะ
ตอนนี้สองทุ่มครึ่ง ค่ะ แล้วกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
คุณคิดดูวันนี้วันพระใหญ่วันมาฆบูชาต้องมาเกิดเหตุการณ์ที่สลดแล้วก็สะเทือนขวัญแบบนี้
เพราะว่าตอนนี้ค่ะตัวเลขของผู้เสียชีวิตคือจากรายงานล่าสุดเนี่ยสิบสองศพแต่ตอนนี้ตัวเลขก็ยังไม่นิ่งนะคะ
แล้วคนเจ็บก็มีเป็นจำนวนมากค่ะ
ถ้าเรามี เส้นทางการก่อเหตุของคนร้ายเนี่ย เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาได้นะครับ ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวเราจะทำเป็นเส้นทางให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ในการก่อเหตุของคนร้ายนะครับมีรายงานจากสพเมืองชัยภูมินะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่มีการตรวจสอบประวัติของคนก่อเหตุก็คือจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาอายุสามสิบสองปีเนี่ย
เป็นคนชายภูมินะ ทางเจ้าหน้าที่ได้ไปพา แม่ของจ่าสิบเอกจักรพันธ์
ชื่อว่านางจริตศรีแสงชมพูอายุหกสิบสี่ปี มาที่โคราชแล้ว
เพื่อให้มาเกลี้ยกล่อมลูกชายนะ
คือเราก็ไม่รู้ว่าคนร้ายที่ในช่วงเย็นได้โพสต์ข้อความโพสต์คลิปของตัวเองอยู่ตลอดเวลาผ่านสังคมออนไลน์ต่างเนี่ย
นี่ตอนที่ตำรวจไปรับแม่ของผู้ต้องหา ของคนก่อเหตุ จากชัยภูมิ
พันเป็นอะไร เดี๋ยวผมจูงเข้าไปในบ้านก่อน เอาหมาน่ะใส่โซ่ไว้ตลอดเป็นยังไงบาปกรรม จักรพันธ์ เป็นอะไร ใส่โซ่ไว้ตลอด จักรพันธ์เป็นอะไร เป็นอะไร จักรพันธ์เป็นอะไร มี
นี่ครับ เจ้าหน้าที่นำตัวมาที่นครราชศรีมาแล้วนะครับ

ก็ไม่รู้ว่าจนถึงตอนนี้จะได้คุยกันหรือยัง
หรือว่าจะใช้ช่องทางไหนในการที่จะสื่อสารเข้าไปกับคนร้ายที่อยู่ในห้าง
คนร้ายที่ใช้สังคมออนไลน์อยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย
ถ้าใช้แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่เนี่ยนะ
แล้วเห็นได้ยินข่าวเนี่ยขอให้รู้ว่า
จากทำให้ชีวิตของผู้คนต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากแล้ว
ตอนนี้แม่ของตัวเองก็เดือดร้อน
เมื่อสักครู่นี้ตอนที่คุณแม่มาถึงก็ร้องห่มร้องไห้นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะให้แม่ไปช่วยเกลี้ยกล่อมอยากให้ลูกชายมอบตัว
แต่ว่าในโซเชียลมีเดียของเขาเนี่ยนะคะใน เฟซบุ๊ก เนี่ยเขาก็มีการโพสต์
คือโพสต์แบบรัวค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าสามศพล้างแค้นนอกนั้นเป็นการป้องกันตัว
มีการโพสต์ว่าเนี่ยค่ะสามศพล้างแค้นนอกนั้นเป็นการป้องกันตัว

ว่าซวยแล้วเป็นตะคริว

นี่ก็หยุดแล้วนะมันตายไหมไอ้สามคนนั้นเหนื่อยเหลือเกิน
พวกมึงอยากลองของใช่ไหม
ก็อย่างที่ท่านโฆษกระทรวงกลาโหมให้ข้อมูลกับเราอะ
คนร้ายคนนี้เป็นทหารในหน่วยที่เกี่ยวข้องกับอาวุธนะฮะ
ก็แสดงว่ามีความเชี่ยวชาญโอ้โหทั้งยิงคนทั้งขับรถ
ทั้งใช้สังคมออนไลน์ทั้งพิมพ์ทั้งถ่ายคลิปเนี่ยฮะ

กระดิกนิ้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว กระดิกนิ้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
หลังจากที่ก่อเหตุยิงไปหลายศพเนี่ยฮะ
ยังไปโพสต์คลิปตัวเองเนี่ยบอกกระดิกนิ้วไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้แม่คือนางจรัสศรีแสงชมพูอายุหกสิบสี่นะครับ
ชาวบ้านที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
แม่ของจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมามาที่โคราชแล้ว
เพื่อมาเกลี้ยกล่อมลูกชายของตัวเองนะครับมีรายงานว่าตอนนี้ผู้ที่บาดเจ็บจากการถูกคนร้ายยิงนะครับ
ถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัด นครราชสีมาหกแห่งนะครับท่านผู้ชมครับ
มีโรงพยาบาลค่ายสุรนารีโรงพยาบาลมหาราช โรงพยาบาลปอแพทย์ โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ โรงพยาบาลกรุงเทพนครราชสีมาโรงพยาบาลราชสีมาฮอสพิทอล
รายชื่อของคนเจ็บนะครับ ตอนนี้ต้องรอความชัดเจนก่อนนะครับ
ว่าจะมีกี่คนและใครบ้างส่วนผู้เสียชีวิตนั้น สิบกว่าศพนะครับ
ถ้าดูจาก เฟซบุ๊ก ของคุณอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่โพสต์ ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ

ถ้าท่านอยู่ใกล้เคียงโรงพยาบาลนะครับท่านลองสอบถามข้อมูลไปทางโรงพยาบาลก่อนนะครับ ค่ะ เอารายงานล่าสุดนะครับบอกว่าตอนนี้เลือดในคลังเพียงพอแล้วนะครับ

รองรับสถานการณ์ที่โรงพยาบาลมหาราชที่นคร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

ส่วนเธอวิ่งออกมาหน้าห้างนะ ตัวเธอเนี่ยตอนนี้เจอเจ้าหน้าที่แล้ว ค่ะ
ปลอดภัยแต่เพื่อนเนี่ยตอนที่ชุลมุนวุ่นวายเนี่ย
ตอนนั้นเพื่อนหนีเข้าห้าง ก็กำลังรออยู่ว่า
จะสามารถออกมาได้ตอนไหนยังไง เพราะว่าโอ้โหคุณอาริยา ใช่ค่ะ
ใครจะไปคิดว่าที่สุดแล้วคนร้ายมันจะขับรถวกกลับแล้วหนีเข้าห้าง
แล้วไปซ่อนตัวอยู่ในห้างซึ่งก็อยู่แบบ หลากหลายชั้นมาก
เดี๋ยวไปชั้นนู้นไปชั้นนี้ ค่ะแล้วก็มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นพนักงานส่งอาหารในร้านก็บอกด้วยบอกว่าตอนเกิดเหตุ
ทั้งตัวเขาแล้วก็เพื่อนรวมถึงยังมีลูกค้าบางส่วนเนี่ย
เข้าไปหลบในร้านแต่ว่าในร้านนี้มันล็อกจากด้านในไม่ได้
ทีนี้เขาก็เลยต้องออกมาล็อกประตูร้านแล้วตัวเขาก็ออกมา
แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ยังอยู่ด้านใน ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็มีการส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
จังหวัดนครราชศรีมาหกแห่งค่ะคุณผู้ชมทั้งโรงพยาบาลค่ายสุรนารี
โรงพยาบาลมหาราช โรงพยาบาลปอแพทย์ โรงพยาบาลเซนต์แมรี่
โรงพยาบาลกรุงเทพนครราชสีมา โรงพยาบาลราชสีมาฮอสพิทอล
ส่วนรายชื่อเนี่ยนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการรอทางโรงพยาบาลเนี่ย
แจ้งกลับมาเพื่อยืนยันรายชื่อผู้ที่บาดเจ็บ
ที่นครราชศรีมานะคะคนร้ายยังคงอยู่ในห้าง
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ปิดล้อมแล้วในห้างเนี่ยก็มีทั้งพนักงานของห้าง
รวมถึงประชาชนที่มาเดินห้างบางส่วนยังติดอยู่ข้างในเหมือนกัน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกให้คนที่อยู่ในห้างเนี่ยนะคะ
หมอบลงแล้วก็รีบซ่อนตัวอยู่ในที่ปลอดภัย
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ คนร้ายจะมีการเอาอาวุธปืน
ที่เป็นอาวุธสงครามติดอยู่กับตัวเนี่ยกราดยิงอีกหรือเปล่า
เพราะว่าล่าสุดเท่าที่เราได้คุยกับคนที่อยู่ในห้างนี้ก็คือคุณปิ่น
คุณปิ่นบอกว่าได้ยินเสียงปืนล่าสุดเนี่ยดังขึ้นตอนประมาณเกือบเกือบสองทุ่มหนึ่งนัดนะคะ อืม
อีกสิ่งหนึ่งที่เราคงจะต้องช่วยกันเวลาที่เรามีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรานะครับท่านผู้ชมครับ
จะเป็นวิกฤตเป็นภัยธรรมชาติหรือว่าเป็นเหตุอัธยากรรมสะเทือนขวัญแบบนี้ก็แล้วแต่
ตอนนี้มีการส่งต่อข้อมูลข่าวสารที่มันแพร่หลายหลากหลายต่างนานามากมายนะฮะ

ซึ่งมันจะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ลำบากขึ้น
ทำให้ประชาชนเนี่ย เสียขวัญกันมากขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้น ภาพไหนที่ไม่ใช่ คลิปไหนที่ไม่ชัวร์
ท่านอย่าไปแชร์อย่าเพิ่งไปแชร์
บางคนเนี่ยถูกแชร์ไปแล้วตอนนี้ก็มี
แต่เขาไม่ใช่ไม่ใช่คนร้ายไม่ใช่คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุอะไรเลยเนี่ย
ก็มี ข้อมูลที่บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่จะทำแบบนั้นแล้ว
เจ้าหน้าที่ได้ทำแบบนี้ไปแล้วถ้าไม่ได้ออกมาอย่างเป็นทางการจากเจ้าหน้าที่
ท่านก็อย่าไปแชร์ นะฮะ อืม คือบางทีการติดตามข่าวสาร
ตอนนี้ทุกคนก็อยากทราบข่าวค่ะ ก็ติดตามผ่านทางโซเชียลครับ
ข่าวเร็ว แต่ต้องกรองด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะคือล่าสุดเนี่ย ครับ
เข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก นะคุณภาคภูมิที่คุณบอกว่า Fake News เนี่ย
ปรากฏว่าเฟซบุ๊กของคนร้ายรายนี้ที่ใช้ชื่อว่าจักรพันธ์ถมมา
ตอนทุ่มครึ่งเนี่ยนะคะมันปลิวไปแล้ว ไม่มีแล้วนะ
แต่กลายเป็นว่ามีเฟซบุ๊กอื่นที่ใช้ชื่อนี้มีเป็นสิบเลยค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดมีโพสต์อื่นที่อ้างว่ามาจากเฟซบุ๊ก
ใช้ชื่อนี้นะจักรพันธมมาเนี่ยอย่าเพิ่งหลงเชื่อ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นเฟซบุ๊กปลอม
หรือว่าเป็นการปล่อยข่าวสร้างกระแสหรือเปล่านะคะ ครับ
ส่วนผู้ที่ติดอยู่ในห้างนะครับ ที่เราได้คุยด้วยบางคนเนี่ย
ผู้ชมไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่าเราก็ได้ข้อมูลจากเขาหมดแล้วว่า
เขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเราส่งต่อข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
เดี๋ยวจะทยอยทยอยช่วยกันพากันออกมาจากในห้าง
เพื่อให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะที่เหลือก็คือการจัดการกับคนร้ายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือตอนนี้ค่ะในทวิตเตอร์ดิฉันเข้าไปดูก็มีคนหนึ่งที่ประสบเหตุแล้วก็อยู่ในห้างเหมือนกัน
เขาก็ทวิตนะบอกว่าสวัสดีครับจากข่าวทั้งหมดที่ทุกคนเห็นผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ที่โคราชครับ
ตอนนี้ติดอยู่ในห้างออกไปไหนไม่ได้คนร้ายยังอยู่ในห้างผมรู้สึกอึดอัดมากครับ
อยากจะร้องไห้มากตอนนี้เครียดไปหมดเลยไม่คิดว่าวันหนึ่งผมต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
แค่ชีวิตวันหนึ่งที่ต้องมาเรียนพิเศษแล้วกลับบ้านมันเปลี่ยนไปกลายเป็นวันที่ได้ยินแต่เสียงปืนเห็นแต่เลือด
เนี่ยเขาเพิ่งทวีตเมื่อตอนประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมามีคนแชร์แล้วก็เข้าไปให้กำลังใจน้องเยอะเลยนะคะ ครับ
ตอนนี้นะครับ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล กระจายอยู่ในพื้นที่หกแห่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ในหลายโรงพยาบาลในพื้นที่นครราชศรีมานะครับ

คนร้ายนะครับ คนร้ายก็คือ จ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาอายุสามสิบสองปี
เป็นทหารสังกัด ค่ายสุรธรรมพิทักษ์
แล้วเราก็ไปดูมาแล้วนะ ย้อนหลังอะไรพวกนี้
ค่ะเดี๋ยวเราไล่ให้แต่ว่าตอนนี้นะครับ
คุณวีรพงศ์นะครับจะรายงานสดล่าสุดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณวิรพงศ์ครับ สวัสดี ครับผมครับผม ครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับล่าสุดครับ ล่าสุดสถานการณ์ตอนนี้
คาดว่าข้างในมีการจับตัวประกัน แล้วเขาก็เห็นว่าจะนั่งอยู่ตรงกลาง
แล้วมีระเบิดแล้วก็ให้คนตัวประกันสิบหกคนล้อมล้อมล้อมอยู่ล้อมคนล้อมไว้

เบื้องต้นนะครับโดยขณะนี้ทาง พลโท ธัญญาเกียรติสาร
แม่ทัพภาคสองและนายวิเชียรจันทรรวงไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสี
มาก็เดินทางมายัง หน้าห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันเพื่อบัญชาการเหตุการณ์

อ่าคุณวีรพงศ์ บอกว่าตอนนี้ตามรายงานล่าสุดคือ
คนร้ายที่อยู่ในห้าง ได้จับตัวประกันไว้สิบหกคนใช่ไหมครับ
ครับครับรายงานรายงานแจ้งมาครับว่าเอาเอาตัวประกันเนี่ยนั่งล้อม นั่งนั่งล้อมวง
แล้วเขานั่งตัวตัวคนร้ายนั่งอยู่ตรงกลางแล้วมีระเบิดด้วย
ระเบิดนี่อยู่ที่ตัวคนร้ายซึ่งนั่งอยู่ตรงกลาง

แล้วเอาคนสิบหกคนนั่งล้อมเขาไว้

ชั้นสี่นะ ค่ะ ครับผม
ขณะนี้ ตำรวจท่านผู้ว่าหรือว่าทหาร ก็ระดมกำลังอยู่ที่ห้างหมดแล้ว

คุณวิรพงศ์มีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ได้แจ้งประชาชนบอกว่า
ในรัศมีพื้นที่สองกิโลเมตรจากห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันที่โคราชเนี่ย
ตรงนี้ขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับปิดถนนปิดการจราจรหมดทั้งสองทั้งทั้งทั้งสี่ช่อง
ทั้งฝั่งฝั่งขาเข้าขาออกปิดหมดครับ ครับ

ห้างเทอร์มินอลครับ ครับ ค่ะ
ประชาชนส่วนหนึ่งประมาณหกสิบคน
ที่ได้นำไปอยู่ในห้องห้องห้องห้อง
ห้องคล้ายกับห้องเป็นห้องมืดมืดอะ

รวมคนที่มีอยู่นั่นส่วนหนึ่งครับ จากทุกชั้นนะครับให้แต่ว่าทางคนร้ายนี่ไม่น่าจะรู้ว่ายังมีอีกหกสิบคนอยู่ในห้องรวมกันครับ ค่ะ
หมายถึงว่ามีผู้ที่ติดอยู่ในห้างตอนนี้เจ้าหน้าที่เจอตัวแล้วหกสิบคนแล้วก็ไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับ
จะอยู่ในห้องในห้องแล็บครับแต่ว่าน่าจะปลอดภัยอยู่ครับเพราะว่าห้องมันห้องมันเยอะครับไม่ไม่สามารถตรวจสอบได้พบพบหมดนะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าณขณะนี้มีสิบหกคนที่คนร้าย ใช้เป็นตัวประกัน หกสิบคนที่เจ้าหน้าที่เจอตัวแล้วไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะ ใช้เป็นตัวประกัน ครับผม
ท่านหาช่องทางในการติดต่อใครก็ได้
ติดต่อคนรู้จักหรือใครก็ได้แล้วก็ติดต่อหน่วยงานต่างตรงไหนก็ได้
ให้เขาส่งต่อข้อมูลกันมานะครับฝากมาถึงไทยรัฐทีวีก็ได้
เข้าไปที่เพจไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวีอะไรก็ได้
บล็อกตรงไหนมาก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปเราบอกใครก็ได้
เพื่อจะแจ้งว่าท่านติดอยู่ในนี้ ท่านยังอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะหาทางไปช่วยท่านพาออกมาเพราะมีหกสิบคนที่ช่วยออกมาได้แล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้หกสิบคนก็ยังอยู่ในห้องลับที่พาไปซ่อนตัวอยู่นะคะ
คุณวิรพงศ์ฮะเป็นยังไงฮะสถานการณ์ที่หน้าห้างนะขณะนี้
มีแต่เจ้าที่ตำรวจพร้อมอาวุธ ครบมือครับ
แล้วก็ก่อการกระสุนโล่โล่โล่โล่โล่เหล็กครับเพื่อ เกาะเต็มไปหมดแล้วครับ ครับ
รายงานเรื่องว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะมีวิทยุสื่อสารดักฟังตำรวจด้วยด้วย

ความเคลื่อนไหวของตำรวจนะครับ ค่ะ รถ
รถของคนร้ายนี่ขับเข้าไปจอดไว้ในห้างหรือว่ายังไงฮะ
ครับอยู่ในห้างครับขับไปอยู่ห้างครับ
ตัวเลขคนบาดเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตตอนนี้พอจะมีสรุปออกมาหรือยังครับ
ล่าสุดตัวเลขผู้เสียชีวิตได้ กว่ามากขึ้นเป็นสิบห้ารายครับ
ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ว่ามีผู้เสียชีวิตออกมาจากห้างประมาณสามรายครับ

ใช่ครับมีการมีมีเจ้า เจ้าที่กู้ภัยได้นำผู้เสียชีวิตออกมาสามราย

ส่วนตัวเลขคนเจ็บตอนนี้ยังไม่ยืนยันใช่ไหมคะคุณวีรพงศ์
ยืนยันครับยังไม่สามารถยืนยันเพราะว่ากระจายไปอยู่หลายโรงพยาบาลครับ ค่ะ
คุณวีรพงศ์คะตอนนี้ที่คุณวีรพงศ์อยู่ที่หน้าห้างเนี่ย
เท่าที่ดูเนี่ยไม่มีประชาชนอยู่แล้วใช่ไหมคะคือกันพื้นที่มีแต่เจ้าหน้าที่ถูกไหมคะ

หมดนะครับมีแต่มีมีรถมีร้านค้าตั้งอยู่แต่คนไม่อยู่ครับ

แต่นี่เป็นเป็นรายงานนะฮะ
ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันอะไรเกี่ยวกับยุทธวิธีต่างอะไรที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปดำเนินการจัดการกับคนร้ายนะ
ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีความรอบครอบรัดกลุ่มที่สุดในการวางแผนนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้แต่ช่วยกันส่งกำลังใจให้สามารถคลี่คลายสถานการณ์ให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ

ก็มีการขึ้นภาพของคนร้ายคนนี้ก็คือจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมานะคะ
แล้วก็มีข้อความว่าแจ้งเตือนบุคคลในภาพก่อเหตุใช้อาวุธปืนกราดยิงที่จังหวัดนครราชสีมา
มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บหลายราย
ขอให้ประชาชนในโคราชแล้วก็ระแวกใกล้เคียงเนี่ยระมัดระวังตัวด้วยนะคะ ครับ
ถ้าไปดู ข้อมูลของตัว คนร้ายนะครับท่านผู้ชมครับก็คือจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาอายุสามสิบสองปีเนี่ยนะฮะ
อย่างเช่นยังไงก็หนีความตายไม่พ้นทุกคน ร่ำรวยจากการโกงการเอาเปรียบคนอื่น มันคิดว่าจะเอาเงินไปใช้
พวกมึงอยากลองของใช่ไหมอันนี้คือโพสต์ไว้ก่อนนะฮะโพสต์ไว้ก่อนที่จะไปก่อเหตุนะครับ
ที่มีการนำสร้อยพร้อมกับพระเครื่อง พระพุทธชินราชมาพันไว้รอบกระบอกปืนด้วย
แล้วก็ระบุข้อความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คงช่วยให้ผ่านวันนี้ไปได้อีกวัน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการที่บุกไปที่บ้านพัก ของผู้ที่เป็น
นายทหารนะฮะยศพันเอกพันเอกอนันโรธกระแสอายุสี่สิบแปดปีแล้วก็ยิงเขาเสียชีวิตหรือเปล่านะครับ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะมีการเปิดเผยว่าโรงพยาบาลมหาราชเนี่ย
พร้อมตั้งแต่รับแจ้งเหตุแล้วแล้วมีรายงานด้วยนะคะคุณผู้ชม
ว่าคุณหมอที่เข้าไปช่วยคนเจ็บเนี่ยนะโดนยิงได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
ซึ่งสถานการณ์ความสูญเสียก็มีมากขึ้น มีการสั่งการให้ทุกโรงพยาบาลพร้อมให้การสนับสนุน
แล้วก็อาจจะต้องมีการช่วยกันบริจักษ์โลหิตช่วยเหลือคนเจ็บ
แต่ว่าตอนนี้เท่าที่ทีมข่าวของเราเช็คเนี่ยเลือดในคลังยังคงมีเพียงพออยู่นะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ตอนที่ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
พอหลังจากที่คนร้ายเข้าไปในห้าง Terminal ทเวนตี้วัน ช่วงสักประมาณห้าโมงกว่าๆเนี่ย
คนในห้างพนักงานในห้างเริ่มรู้แล้วก็วิ่งกรูหนีตาย
เพราะว่าเสียงปืนเนี่ยดังลั่นในห้างหลายนัดเลยนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการประกาศให้ผู้ที่ติดอยู่ในห้างเนี่ย ให้หลบอยู่ในที่ปลอดภัย
จริงๆสามารถแจ้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ของสภ.เมืองเอาไว้ด้วยนะคะ
คือเบอร์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ สอง ห้า ห้า ห้า สามารถแจ้งเหตุได้เลยนะคะของสภ.เมือง
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็ยังแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า ได้นะคะ
นี่เป็นข้อมูลช่องทางในการติดต่อสื่อสาร เพื่อขอความช่วยเหลือนะคะ
มีรายงานเกี่ยวกับ ปมการก่อเหตุในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือถ้าไปไล่เรียงตั้งแต่ต้นเนี่ยเนี่ยผู้ชายคนนี้ ที่เดินถือปืนอยู่ในห้าง
หรือว่าประมาณใกล้ใกล้สิบหกนาฬิกาที่ไปที่บ้านพัก ในพื้นที่บ้านถนนหัก
ตะบนชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาแล้วยิงพันเอกอนันโรธกระแส
อายุสี่สิบแปดปี ที่เป็นนายทหารสังกัดค่ายสุรธรรมพิทักษ์เสียชีวิต
พร้อมกับนางอนงมิตรจันทร์อายุหกสิบสามปีซึ่งกำลังรอข้อมูลอยู่นะครับ
ว่านางอนงมิตจันทร์ จะเป็นอะไรกับทางพันเอกอนันโรธ
อายุสามสิบสองไปยิงเขาจนตายเนี่ยเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเกิดจากปัญหาการจำนองที่ดิน
กับนายทหารผู้เสียชีวิต มีรายงานว่าปมการก่อเหตุเป็นรายงานนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ปมการก่อเหตุเนี่ยก็คือ คนร้ายไปซื้อบ้านที่แม่ยายผู้พัน
เป็นในหน้า แล้วก็จ่ายเงินไปแล้วหลายงวด แต่ไม่ได้บ้าน เคยไปเคลียร์กับผู้พัน
แต่ว่ามีลักษณะเหมือนกับการบอกว่าให้ไปฟ้องเอา แล้วนัดเคลียร์กันที่บ้านแม่ยายของผู้พัน
ก็เคลียร์ไม่ลงตัว ก็เลยมีการยิงกันเสียชีวิตก่อนที่จะเกิดการคุ้มคลั่งนะ
เข้าไปปล้นปืนในกอง กระสุนของค่ายทหารนะครับแล้วก็ ยิงไปเรื่อยกราดยิงไปเรื่อยเนี่ยฮะ
ล่าสุดเป็นคนร้ายที่
เจ้าหน้าที่ต้องการตัวแล้วนะครับประกาศจับ ประกาศล่าตัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งล่าสุดทหารก็มีการขอความร่วมมือสื่อมวลชนทุกสำนักนะคะ
งดการไลฟ์ขณะที่ปฏิบัติการเพื่อไม่ให้คนร้ายรู้ความเคลื่อนไหวนะคะ
ก็นอกจากทุกคนที่อยู่ข้างนอกจะต้องไม่ไลฟ์อะไรสิ่งต่าง
ทำให้คนร้ายรู้ปฏิบัติการการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่แล้ว
ท่านที่ยังติดอยู่ข้างในนะ Terminal Twenty One ที่โคราชเนี่ยถ้าท่านยังออกมาไม่ได้
เจ้าหน้าที่ยังช่วยออกมาไม่ได้นะท่านอยู่มุมไหนก็แล้วแต่
ท่านก็อย่าไปไลฟ์ อย่าไปเช็คอินอย่าไปแสดงตัวตนว่าอยู่ตรงไหน ใช่ค่ะ
หาทางอินบล็อกอย่างเดียว เพื่อจะแจ้งคนที่ท่านแจ้งได้
ให้รู้ว่าท่านยังติดอยู่แล้วเดี๋ยวเขาหาทางไปช่วย
ใช่หรือว่าจะประสานไปยังสพเมืองก็ได้นะคะ
เบอร์โทรศัพท์กันอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ สอง ห้า ห้า ห้า นะคะ